เรื่องของความระทมทุกข์กับเรื่องของเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านจริงถ้าเกิดสมมุติมันจะเป็นข่าวคุณคิงมีไม่กี่เรื่องเลย
จอดรถอะไรต้นไม้ล้ำ ครับ

ดังไม่ดังจนต้องมาร้องไปฟังค่ะ
โอ้โห ลอยข้ามกำแพงมาเลย นี่ขนาดมีสังกะสีตีกั้นแล้วนะ
อาจจะต้องการเผื่อแผ่บุญให้บ้านแถวนั้นได้อนุโมทนาร่วมกัน
แต่เดี๋ยวนะหลายคนบอกคุณขวานนี่วัดเสียงมาจากวัด
ไม่ใช่ มาเป็นบ้านเสียงมาจากลำโพงของเพื่อนบ้าน นี่บ้านใช่ไหม
เผื่อแผ่เผื่อบุญให้ทุกคนก็แล้วแต่คนค่ะ
บางคนเขาอาจจะรับได้แต่ว่าพี่ท่านนี้เขาไม่ไหวอะค่ะ
เขาต้องอยู่บ้านพี่รายเดอร์ท่านนี้ค่ะ
ชื่อคุณก้องมงกุฎเพชรอายุสามสิบหกปีเป็นรายเดอร์ส่งอาหารนะคะ
ไปร้องเลยค่ะสื่อคือร้องเพจดังชื่อกล้าที่จะก้าว
เพราะเพื่อนบ้านรั้วติดกันเปิดเสียงมนต์ดังสนั่นไปทั้งซอย
เป็นแบบนี้จริงก็เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละค่ะ
เป็นแบบนี้มานานเกือบสองปีบ้านหลังนี้อยู่ในซอยนนทบุรีสามสิบห้าทับหนึ่ง
ที่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะถามว่าคุณก้องหูอยู่มาตั้งนาน
ไปปีคุณก้องทนไหมแล้วอยู่ดีจะทนไม่ได้
คุณก้องบอกอ้าวที่ผ่านมาผมไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ผมเป็นรายเดอร์แล้วเนี่ยผมไปประสบอุบัติเหตุมา
ผมขาหักนะผมไปหาหมอหมอสั่งให้ผมเนี่ย
ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นเดือนเลย
ผมก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้านเป็นประจำและต้องการการพักผ่อน
แต่ผมนอนไม่ได้เลยผมต้องลงมานอนชั้นล่าง
เสียงยิ่งดังเข้าไปใหญ่แล้วเพื่อนบ้านหลังนี้
มักจะเปิดเสียงบทสวดเนี่ยดังลั่นแบบนี้
วันละสามเวลาค่ะบางวันแถมรอบดึกเข้าไปอีก
เจ้าตัวนอนหลับพักผ่อนไม่ได้เคยแจ้งตำรวจมา
พอตำรวจไปเขาก็เปิดใหม่แถมถึงขั้นเคยบอกด้วยนะ
บอกว่าก็จะเปิดอะเปิดให้พ่อเขาที่ตายไปแล้ว
เขาต้องการส่งบุญไปให้ถึงพ่อเขา
เพราะพ่อเขาเสียชีวิตไปแล้วค่ะแล้วบอกด้วยนะคะว่า
แล้วใครจะทำไมเหรอมีปัญหาระวังจะเจอลูกปืนนะ
ตอนแรกบอกจะเปิดให้พ่อได้รับบุญ ค่ะ
แต่พูดปิดท้ายว่ามีปัญหาจะเจอลูกปืน ก็บอกแบบนี้

แต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเราต้องฟังความทั้งสองฝ่ายแน่นอน
ผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้าลงไปเลยค่ะที่บ้านคุณก้องนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ร้องนี่แหละค่ะบอกว่านี่แหละ
ไปร้องกับเพจกล้าที่จะกล้าอยากจะขอพูดคุยไกล่เกลี่ย
ก็เอาจริงก็ไม่อยากมีปัญหาเป็นเพื่อนบ้านกัน
ก็ไปเจอค่ะกับคุณบอยนายวรสคำล่าในบอยอายุสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งบอยคนนี้เป็นใครคุณบอยคือบ้านหลังที่เปิดบทสวดมนต์นั่นแหละคุณ
คุณบอยเล่าแบบนี้ปกติผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ
ทำงานก่อสร้างตามสายงานอาทิตย์หนึ่งกลับมาที
ก็จะเปิดบทสวดชินบัญชรช่วงหกโมงเย็น
เพราะผมเป็นคนพุทธผมชอบทางธรรมแต่ไม่เคยนะคุณนักข่าว
ที่ใครจะมาบอกว่ามันเสียงดังเกินไป
ปกติผมเปิดผ่านโทรศัพท์มือถือลองดูค่ะเขาโชว์ให้ดู
แล้วทำยังไงต่อแล้วทำไมมันดังอะพี่บอย
ก็ผมต่อเข้าลำโพงอีกทีนึง จากมือถือต่อเข้าลำโพง
เสียงมันก็เลยออกมาอาจจะดัง
เพื่อนบ้านมาบอกผมก็ยินดีนะที่จะลดเสียงให้
ไม่มีเจตนาทำให้ใครเดือดร้อน และผมก็ไม่ได้กลั่นแกล้งใครด้วย

แอปพลิเคชันวัดความดังของเสียงกันไปเลยค่ะ
แล้วในขณะที่พี่บอยเปิดบทสวดมนต์
ปรากฏเฮ้ยมันก็ดังนะมันเกินกว่าแปดสิบนะคุณ
เพราะบางทีบทสวดเขาจะมีช่วงเบามีช่วงดัง
ข่าวของเราเลยบอกว่าเออมันก็มีช่วงที่ดังจริงๆ อะ อัน นี้นี่นี่ อะ ลองดูหน่อยค่ะ อันนี้ ไงตีเกมไปที่ตัวสีแดงอะเมื่อ กี้ ก็เปิดตอนเย็นนะครับช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับ
ครับผมเป็นคนพุทธก็ชอบ
ชอบทางทางธรรมอะครับไม่เคยคุยครับ
ถ้ามีเขาก็จะมาบอกว่า อ่าจะ
จะมีมีทางนี้เขาบอกว่า
มีอะไรก็บอกผมได้ครับเพราะว่าผมก็จะเบาให้
ไม่แกล้งครับผมคือผมจะฟังธรรมะ จริงครับ
พี่บอยบอกพี่บอยอยากฟังธรรมะคุณคิง

พี่ก้องคุยกันแล้วว่าไก่เกี่ยวคุยกันได้ไหม
แบบนี้พี่บอยบอกแล้วเดี๋ยวยินดีปรับลดเสียงลงให้ได้ไหม

เดี๋ยวพี่บอยบอกจะเริ่มจากรถลำโพงก่อนเลย
ก่อนหน้านี้ต่อหลายตัวใช่ไหมลำโพง

แล้วเดี๋ยวไอ้ลำโพงที่มันหันไปทางบ้านพี่ก้องเขาอะ
เดี๋ยวผมหันกลับเข้ามาทางบ้านผมแทน
แล้วทีนี้พี่บอยก็เลยเดินไปคุยกับพี่ก้องที่บ้านค่ะ
ปรับความเข้าใจพร้อมกับจับมือซึ่งกันละกันค่ะ
ขอโทษกันไปแหมถ้ามันจบลงด้วยดีแบบนี้ดีใจด้วยนะ

จะได้ร่วมเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
ต้นร้ายปลายรักนะฮะ มีปัญหาคุยกันด้วยดีนะครับ ค่ะใช่ค่ะ